คือผมว่าเขาให้โอกาสทุกคนแหละ
เราอาจจะทำผลงานในเกมที่อุ่นเครื่องได้ดี

ทำหน้าที่ของเราสุดท้ายเราก็ต้องทำหน้าที่ให้มันดี เพราะว่าเราเลือกงานของเราแล้วเราก็ผมก็พัฒนาไปตัวเองไปตลอดอยู่แล้วครับ ไม่ได้บอกว่าจะต้องหยุดตรงนี้คือให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆ สองเกม

เป็นสองเกมที่ค่อนข้างหนักอาจจะเป็นจุดเปลี่ยน

ตอนนี้ก็ต้องรอดูว่า

ก็
สุดท้ายตอนนี้คือทุกคนกลับไปสโมสร

พอเรากลับมาก็อยู่ที่โค้ชแล้วว่าโค้ชจะวางแทคติกอะไรยังไงอย่างนี้มากกว่าครับ